เกษตรกรที่นั่นเขาพลิกฟื้นผืนดินที่เป็นผืนนาที่แห้งแรง
มาทำเกษตรแบบผสมผสานสร้างรายได้ดีมากเลยครับ
นี่ดูไปเกษตรแบบผสมผสานมันต้องมีอะไร
มีแปลงนา มีน้ำ มีน้ำ
ถูกต้องเพื่อให้อุดมสมบูรณ์ไงล่ะครับ

หมู่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับเกษตรกรที่เขาทำสวนเกษตรผสมผสานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช้พื้นที่นาใกล้หมู่บ้านจำนวนสิบไร่นะ
ขุดสระก่อนให้มีแหล่งน้ำนะ
แล้วก็มีคลองไส้ไก่เนี่ยตรงนี้ทำเป็นโคกหนองนาเจ็ดไร่ด้วย
แบ่งพื้นที่เอาไว้เนี่ยทำนาอีกสามไร่และก็มีการปลูกผลไม้ผสมผสานและเลี้ยงปลาครับ

แล้วนอกจากนี้ยังมีการปลูกอะไรบ้างอะ

มะพร้าวมะม่วงขนุนน้อยนากล้วยและทุเรียน

ลิ้นจี อ่า ลิ้นจี
เขาบอกว่าตอนนี้ลิ้นจี่กำลังให้ผลผลิตดีเลย
แล้วปลูกเอาไว้ตั้งสี่สิบต้น

เขาบอกว่าเป็นต้นรินจี่
สวนลิ้นจี่แห่งแรกของอำเภอสังขะ

ไปถามคุณวีระมณฑลอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเกษตรกรสวนผลไม้ผสมผสาน

ลิ้นจี่ปลูกครบสามปีพอดี

ใส่ปุ๋ยคอกระบบน้ำใช้ระบบสปริงเกอร์

หรือแทบจะไม่ต้องรดเลยก็มีเหมือนกัน

ไส้ไก่ที่คอยมีน้ำเนี่ยไหลหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา

พืชพันธุ์ต่างมันออกผลดี
เขาบอกว่าลิ้นจี่เนี่ยปีหน้า

คือออกมาช่วงแรกเดี๋ยวเขาต้องดูก่อนว่า

ถ้าออกมาอีกทีปีหน้าก็คาดว่าจะดีแน่นอน

แหละนะคะก็ถือว่านี่จะเป็นการดูแลด้วยใจจริงนะคะ